การถูกกระทำของเด็กคนนี้เนี่ยตอนนั้นอายุสิบสี่ปีเศษยังไม่เต็มสิบห้า
ยังไม่เกินสิบห้ายังไม่เต็มครับ เกิดขึ้นกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นครั้งแรก หรือว่าก่อนหน้านั้นโดนแล้วแต่ไม่ได้แจ้งความ ครับ เป็นครั้งแรกครับ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นครั้งแรกที่ผู้กระทำความผิดบุกเข้าไปในบ้าน แล้วก็กระทำชำเรา น้องคนนี้ครับ
ในสามก็เป็นเป็นญาติของของบิดาของพ่อของพ่อของเด็ก นามสกุลเดียวกันเลยครับ
เขาทำครั้งเดียวคนเดียวเนี่ยประมาณสักสองครั้ง หลังจากนั้นก็ชักชวน ผู้กระทำความผิดอีกสองคน
เข้ามาร่วมกระทำความผิด ทำอยู่ประมาณสักสอง สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย แล้วก็เริ่มมีการใช้ยาเสพติด
เด็กมาบอกแม่เนี่ยหลังจากที่กระทำมาแล้วหลายครั้ง แล้วก็มีการเอาเด็กออกไปข้างนอกพื้นที่ อีกจำนวนหลายครั้ง
สูงสุดที่เกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยคือมีผู้ชายร่วมกระทำสิบเอ็ดคนเนี่ยเกิดกับเด็กคนไหนคะ

ถ้าคนไหนที่น้องไม่รู้จักผ่านไปคือน้องเห็นน้องก็จะชี้บอกว่าคือคนคนนี้ที่ทำน้อง

จำหน้าได้บอกชื่อไม่ได้แต่บอกคนได้แต่แม่คนเหล่านั้นคือ มาสนิทกับพ่อแม่ทั้งนั้น ไม่ใช่คนห่างไกลกันเลยทุกครั้งที่กระทำคือจะให้น้องเสพยาก่อน
คนเหล่านั้นก็ไม่เคยซ้ำหน้ากันเลยหลังจากพาออกมาจากบ้าน
ไม่รู้จัก จำหน้าได้มั่งไม่ได้มั่ง
เสร็จแล้วก็น้องบอกว่าจับเขาเหมือนสัตว์เลย
เด็กออกจากเคหสถานก็คือบ้านไป ไปให้บุคคลอื่น หลายคนด้วยกันรุมโทรม
ลักษณะการลุมโทรมแบบนี้ถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่มีการแสวงหาประโยชน์กัน
ไม่มีการจ่ายเงินกันเนี่ยผมคิดว่า บุคคลที่เอาเด็กออกไปเนี่ย
ไม่มีมูลเหตุจูงใจที่จะเอาออกไปทำข้างนอกเพราะสามารถที่จะทำทำในบ้านได้อยู่แล้ว
หลายครั้งหลายหนนะครับแต่เมื่อ เอาออกไปข้างนอกแล้วมันมี
เราคิดว่าน่าจะมีการเพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ
เพราะก่อนที่จะให้เด็กถูกกระทำเนี่ยก็จะมีการใช้ยาเสพติดก่อนทุกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะ
ก็คือหลังจากที่มีคำพิพากษาของศาล
ชั้นต้นออกมาแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้คดีนี้
ตอนที่เป็นข่าวขึ้นมาเป็นข่าวที่ คนให้ความสนใจมาก
แต่ว่าข่าวมันเลือนไปค่อนข้างเร็วนะคะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อย่างเต็มรูปแบบเป็นแค่การเริ่มต้นของคดีแล้วก็เป็นข่าวนะคะ
ทางถามตรงเนี่ยเชิญทนายทนายฝั่งผู้ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
ก็คือทางฝั่งของเด็กผู้หญิงมาออกรายการ

รายละเอียดที่ให้ในวันนั้นมีมากพอสมควรนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของผู้กระทำวิธีการสถานที่
การร่วมเข้ามาของยาเสพติดหรือพฤติกรรมต่าง
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มองเห็นว่า
แรงเสียดทานที่เป็นการโต้กลับจากพื้นที่เองเนี่ย
ก็มีไม่น้อยการทำงานไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะคะ

แต่ว่าณวันนี้เดินทางมาถึงการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เข้าสู่สารชั้นต้นพิพากษาแล้ว
จะเป็นอย่างไรจากนี้ต่อไปหรือว่าณตอนนี้
เท่าที่เราควรจะรับรู้รับทราบว่า

เราจะคุยกับทนายที่เคยมานั่งกับเรานะคะ
เลขาธิการมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับและก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
เราห่างข่าวนี้ไปพอสมควรนะคะเพราะว่าไม่ไม่ใช่ข่าวที่จะพูดถึงได้แบบ
คล่องปากคล่องคอนักมันมันมีความเปราะบางของมันอยู่พอสมควรนะคะ

ทนายฮานิฟคะเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันให้ทนายฮานิฟสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรียนจะลองสรุปให้ฟังก่อนแค่เป็นการสรุปโทษของผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นจำเลยในคดีนะคะ
สารชั้นต้นเนี่ยพิพากษาไปแล้วว่าจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่เจ็ดจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
จำเลยที่แปดจำคุกสี่สิบห้าปีจำเลยที่เก้า สิบห้าปีจำเลยที่สิบ ยี่สิบปีสี่เดือน
จำเลยที่สิบเอ็ด สิบห้าปีตัวเลขประมาณนี้ถูกต้องนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของการบุกลุกภาคผู้เยาว์ด้วยคือนี่คือกลุ่มข้อหาถูกต้องนะคะ
กระทำ ชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยใช้ กำลังโดยใช้กำลังประทุษร้ายด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะเป็นการรุมโทรมซึ่งเป็นข้อหาที่หนัก
แล้วก็สารกำหนดโทษไว้สูงสูงในในจำนวนข้อหาทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีการบุกลุกเข้าไปในเคหสถาน
และการพรากผู้เยาว์ด้วยนะครับ
ทนายฮานิฟคะเรื่องตกลงเรื่องยาเสพติดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเป็นข้อหาไหม
หรือว่าหรือว่าเป็นแค่ประกอบอยู่ในข้อหาอื่นคะ?
คือคำฟ้องของพนักงานอายการโจทย์นะครับ
ฟ้องไปมีข้อหายาเสพติดด้วยนะครับ ค่ะ
คือเหมือนที่ผมเคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้
ก็คือว่าลักษณะการกระทำความผิดแต่ละครั้ง
ก่อนกระทำความผิดเนี่ยก็จะมีการให้ให้ดมสาร
ซึ่งเป็นสารที่ผู้เสียหายก็คือเด็กหรือเหยื่อเนี่ยไม่ไม่รู้ไม่รู้จักนะครับ
แต่สามารถบอกลักษณะเป็นเม็ด
อะไรได้และก็การกระทำก็คือเอามาใส่ในเหมือนกระดาษฟอยแล้วก็เอาไฟลน
แล้วมันจะมีกลิ่นแล้วก็สูดเข้าไปนะครับ
คือเด็กหรือเหยื่อให้การได้แค่นี้
ทีนี้คำฟ้องของพนักงานอายการโจทย์เนี่ยก็ฟ้องข้อหายาเสพติดด้วย
แต่ในคำวินิจฉัยของศาล คำพิพากษาเนี่ยนะครับ
บอกว่าสารยาเสพติดเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจได้ว่ามีการใช้จริงหรือไม่
เพราะ มันระยะเวลาที่ไปแจ้งความเนี่ยมันนาน
สารเสพติดอยู่ในร่างกายมันมีระยะเวลาของมัน
นั้นในคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลเนี่ยถึง ให้ยกข้อหายาเสพติดครับ
แต่ว่ามีการพูดถึงมีการพูดถึงในการสืบพยานกันในศาลใช่ไหมคะ

พยานของฝ่ายโจทก์ก็ก็ได้ ได้ให้การในเรื่องของยาเสพติดทุกครั้งที่โดนกระทำนะครับ
ทนายฮานิฟคะตกลงมีมีการตั้งข้อหาค้ามนุษย์เข้าไปด้วยไหมคะ
ในคำฟ้องคำพิพากษาในคดีนี้ทั้งสองสำนวนนะครับ
ทั้งสองสำนวนคือฟ้อง จำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สามก่อน
และมาฟ้องจำเลยที่ที่สี่ถึงจำเลยที่

คือจนถึงคำพิพากษาสิ้นสุดแล้วตอนนี้เนี่ย

เดี๋ยวที่ฉันจะคุยกับทนายทางฝั่งจำเลยอีกท่านหนึ่งนะคะ

เท่ากับว่าถ้าใครที่มีหลักทรัพย์ในการประกันตัว

ยกเว้นเพียงสองสามคนเท่านั้น
ที่ขึ้นอยู่กับว่าสารอุทธรณ์จะให้ประกันตัวหรือไม่ถูกไหมคะ
ในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ
แต่ทราบมาจากจากข่าวเหมือนกันจากคนใกล้ชิดว่า
จำเลยที่หนึ่งถึงที่สามให้ให้เป็นอำนาจในการสั่ง คุ้มครองประกันตัว
พูดง่าย ก็คือประกันตัวเนี่ยปล่อยตัว ชั่วคราวเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เป็นอำนาจของสารอุทธรณ์
ส่วนจำเลยอื่นในชั้นอุทธรณ์
ข้อมูลนี้ผมก็ไม่ไม่ยืนยันนะในชั้นอุทธรณ์ในใน
ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยให้เพิ่มหลักทรัพย์ในการประกันตัว
ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็นข่าวเนี่ยที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
มีบางคนที่กระทำต่อน้องอายุสิบสี่คนนี้แบบซ้ำหน้า
และก็มีบางคนเป็นคนใหม่เข้ามา
ตอนนั้นตัวเลขมันขึ้นไปถึงว่าถูก
ถูกกระทำชำราวจากคนประมาณสักสี่สิบคนได้
แต่ว่าในการฟ้องและตัดสินมันมีสิบเอ็ดคน
ตกลงแล้วเนี่ยที่เหลือตัวเลขที่เหลือคืออะไรคะ
คืออันนี้ผมก็สามารถจะพูดในรายละเอียดได้เพราะศาลมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับ
ค่ะ ก็คือในในชั้นในชั้นแจ้งความเนี่ยแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลเนี่ย
น้องสามารถที่จะนับจำนวนบุคคลที่กระทำได้เนี่ย
ราวๆแล้วเนี่ยสามสิบกว่าคนเกือบสี่สิบคน

ตั้งแต่ชั้นที่มูลที่มุสลิมเพื่อสันติเข้าไปสอบข้อเท็จจริง
ก่อนเบื้องต้นแล้วก็พาแม่แล้วก็น้องไปแจ้งความ
ตัวเลขก็ยังยืนยันอยู่ตรงนั้นนะครับนี่เฉพาะ ตัวเลข ค่ะ
ทีนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการ สอบสวน
ปรากฏว่าการชี้ตัวผู้ต้องหา
สามารถจะชี้ตัวและก็จดจำได้แม่นยำเนี่ย

ก็เลยสำนวนเนี่ยเวลาเดินไปเนี่ยก็
ในชั้นพนักงานสอบสวนก็มีคำสั่งฟ้องเฉพาะสิบเอ็ดคน
แล้วก็ในชั้นพนักงานอายการก็สั่งฟ้องไปสิบเอ็ดคนนะครับ
ทนายฮานิฟถ้าที่ฉันสรุปแบบนี้ถูกไหมว่าคือ
คือสามารถจะชี้ตัวได้อย่างแม่นยำเนี่ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเลขที่เหลืออีกยี่สิบกว่า

คืออาจจะเกิดขึ้นแต่ไม่สามารถที่จะชี้ตัวได้ชัดเจน
จนสามารถจะฟ้องได้ถูกไหมคะ?
ใช่ครับ โอ้ เออ อืมเอางั้น

เอาเท่าที่เข้าสู่สำนวนก่อนนะคะ
ทนายฮานิฟตกลงแล้วเนี่ยพฤติการที่ถูกสืบพยานในศาล
ตกลงเกิดขึ้นอย่างที่เป็นข่าวตั้งแต่แรกไหมคะ?
หรือว่าเรื่องราวเกิดขึ้นแบบไหนคะ
เข้าไปช่วยเหลือครั้งแรกนะครับน้องให้การ ให้ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับมูลที่แล้วก็เมื่อเข้าสู่กระบวนการชั้นสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ให้ข้อมูลตรงกันใน ชั้นสืบพยานก็ สอดคล้องต้องกันนะครับไม่มีที่ ค่ะ
แตกต่างไปจากที่จะให้การในครั้งแรกนะครับ ค่ะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับน้องผู้หญิง

เกิดขึ้นในบ้านจากคนซึ่งเป็นญาติของพ่อ
ถูกต้องนะคะ คนแรก
คนแรกที่เข้าไปแล้วก็กระทำกับน้องเด็กผู้หญิงคนนี้

ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการชักชวนคน สองสามคนเข้ามา
แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มคำว่าเพิ่มขึ้น
คือหมายถึงพฤติการเพิ่มขึ้นเช่นพาตัวจากบ้านออกไป
มีสารเสพติดเข้ามามีจำนวนคนเปลี่ยนหน้าเข้ามา
ขนำที่เป็นข่าวถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมให้ข้อสังเกตตรงนี้ครับ
รายละเอียดอาจจะไม่ไม่ยังไม่อยากจะลงไป
เพราะว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
ครับยัง มีชั้นอุทธรณ์และฎีกาก็คือว่าได้ค่ะ

การกำหนดโทษของศาลเนี่ย สารชั้นต้นเนี่ยนะครับ
ก็คือจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดเนี่ย
ค่ะ นั้นการกำหนดโทษที่สูงขนาดนี้เนี่ยแสดงว่า
พฤติการแห่งคดีเนี่ยย่อมมี การกระทำเนี่ยมันต้องร้ายแรง
แล้วก็ถ้าพูดง่ายก็คือหลายกระทง
หลายกระทงเนี่ยก็คือมันจะมีการกระทำความผิดในบ้านนะครับ
เหมือนที่คุณจอมขวัญทราบนะครับ
คือกระทำในบ้านหลายครั้ง
แล้วก็หลังจากนั้นเอาเด็กออกไปข้างนอก
แล้วก็ไปกระทำการรุมโทรมอีกข้างนอกอีกหลายครั้ง
นั้นคนที่ทำในบ้านหลายครั้งแล้วเอาเด็กไปข้างนอก
ปรากฏว่าคนที่ทำในบ้านก็ยังไปกระทำข้างนอกด้วย
นะครับนั้นข้อหาเหล่านี้เนี่ยเวลานับเป็นกระทงแล้ว
การกำหนดโทษความผิดมันก็เลยสูงครับ

ตอนนั้นมันมีข่าวออกมาว่ามีไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเด็กผู้หญิงอีกสองคน
ที่ถูกกระทำแบบนี้เหมือนกันในพื้นที่เดียวกัน
อันนี้น้องตกลงว่าน้องสองคนนั้น
มาเป็นพยานให้หรือมีฟ้องสำนวนของตัวเอง
หรือว่าไม่ได้ดำเนินคดีใดเลยคะ
ไม่ได้เข้ามาเป็นพยานทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลย
นะครับผู้หญิงสองคนที่ ที่ที่เหยื่อในคดีนี้นะครับ
ให้การพาดพิงถึงเนี่ย
ไม่ได้เข้ามาเป็นพยานทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลย
แต่ในสำนวนคดีเนี่ยมีการระบุชื่อ
ของเด็กผู้หญิงสองคนนี้ด้วยนะครับ
ในคำพิพากษาก็สารก็หยิบยกเรื่องนี้มา
ในการวินิจฉัยด้วยนะครับเพราะว่า น้องที่ถูกกระทำเนี่ย
ในชั้นในชั้นสืบพยานในชั้นศาลเนี่ย
ก็ให้การถึงเด็กผู้หญิงสองคนนี้ครับ
อย่างชัดเจนตรงตามข่าวที่ออกเลยครับ
โดยที่เด็กทั้งสองคนที่ถูกอ้างถึงเนี่ย
คือแน่นอนว่าไม่ได้เป็นพยานให้ทั้งโจทย์และจำเลย
แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อำนาจทางกฎหมายอะไร
เรียกตัวเขามาเพื่อถามว่าจริงหรือไม่
เกี่ยวหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะที่จะสืบพยานนะครับ
ก็มีการ ใช้ใช้กฎหมายในการคุ้มครองเด็ก
เพื่อจะนำเด็กเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองนะครับ
ปรากฏว่าเด็กก็ให้เด็กนี้หมายถึงว่า
น้องที่ถูกพาดพิงถึงนะครับว่า
เห็นในขณะเกิดเหตุที่ขนำที่ชายทะเลว่า

เขาให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ได้นั่นนะครับ
เมื่อเมื่อเจ้าตัวให้การปฏิเสธ

เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานที่ยืนยัน

เพราะเด็กอายุอยู่ประมาณสิบห้าสิบหกปี
พ่อแม่เองก็ไม่มายืนยันว่าลูกเขาเนี่ยถูกกระทำ
นั้นทางทางสำนวนคดีมันก็เลยไม่ไป ค่ะ ก็เลยไม่ไปฉะนั้น
แล้วก็ในบัญชีพยานของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ระบุ
เด็กทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับก็
ก็หลุดออกไปจาก สำนวนคดี
แต่ก็มีการกล่าวถึงในชั้นสืบพยานแค่นั้นเองครับ
ค่ะทนายฮานิฟคะเดี๋ยวทางรายการเนี่ยขอโฆษณาแวบเดียว
แล้วเดี๋ยวดิฉันจะกลับมาถามรายละเอียดของทนายฮานิฟ

แล้วก็ถามถึงประเด็นที่ตอนนั้น
ตอนที่เป็นข่าวมีความพยายามจะบอกด้วยซ้ำไปว่า
ตกลงแล้วเด็กคนนี้เนี่ยถูกกระทำแม้กระทั่ง

เดี๋ยวเราจะกลับมาเคลียร์ประเด็นนี้กันสักครู่นะคะ
คะ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ย
ก็มีเสียงที่มาจากพื้นที่นะคะ
ถึงความไม่สบายใจทั้งคนในครอบครัวผู้ถูกกล่าวหา
ตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องในการกระทำชำราวเด็ก
ก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็จากพื้นที่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
แต่เมื่อถึงเวลาที่อยู่ในศาล
ฉันถามทนายฮานิฟต่อนะคะ
ว่าในศาลเนี่ยใช้การพิสูจน์แบบไหนที่พิสูจน์ได้ว่าทั้ง สิบเอ็ด คนนี้
เกี่ยวข้องกับคดีที่กระทำต่อน้องผู้หญิงสิบสี่คนนี้ค่ะ
ใช้วิธีไหนเป็นวิธีหลักในการพิสูจน์คะ
คุณจอมขวัญครับเมื่อกี้มันค้างเรื่องที่เรื่องพ่อเลี้ยงอยู่
ไม่ทราบว่าประเด็นนี้จะลงรายละเอียดไหม
เดี๋ยวจะถามต่อค่ะหรืออยากจะชี้แจงเลยได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้ชี้แจงเลยดีกว่าครับเพราะว่ามัน มันเป็นคดีอีกคดีหนึ่ง
เอางี้เรียนสรุปนิดเดียวเดียวขอขอแทรกนิดเดียวคือ
มันมีประเด็นตรงที่ว่ามันก็มีกระแสโต้กลับ
ตรงที่ว่าเด็กเนี่ยถูกพ่อของตัวเองกระทำ
โดยที่พ่อของเด็กคนนี้นะคะในครอบครัวคือเป็นพ่อเลี้ยง
ไม่ใช่พ่อแท้ของเธอส่วนประเด็นที่ทนายฮานิฟจะชี้แจงคือเรื่องอะไรคะ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการฟ้องคดี
มีกระแสมาจากชุมชนนะครับ ว่าเรื่องนี้เนี่ยโดนใส่ร้าย
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของคนในชุมชนหลายคนด้วยกัน
เป็นผู้นำชุมชนด้วยแล้วก็ผู้ต้องหาในคดีกันในขณะนั้น
โดยกล่าวหาว่า ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่กระทำความผิดเนี่ยก็คือ
พ่อเลี้ยงต่างหากนะครับก็คือเห็นแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
หลายช่องด้วยกันว่าพ่อเลี้ยงนี่แหละเป็นคนกระทำ
เห็นหลายครั้งเวลาออกทะเลหรือนั่งรถด้วยกันก็มีการโอบกอด ลูกสาวนะครับ
จนนำไปสู่การฟ้องพ่อเลี้ยงเองนะครับ
ก็ไปฟ้องไปแจ้งความดำเนินคดีที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ข้อหามินประมาทนะครับแล้วก็สารก็พิจารณาแล้ว
จำเลยสองคนก็คือเป็นจำเลยในคดีในคดีที่สารพิพากษาไปแล้วนะครับ
สองคนด้วยกันคือจำเลยที่ห้าและจำเลยที่แปด
ก็ไปให้การรับสารภาพในศาลในศาลจังหวัดภูเก็ต
ข้อหาหมินประมาทศาลกำหนดโทษให้รอลงอาญาไว้สองปี
ก็คือรับสารภาพว่าไปหมินพ่อเลี้ยงของเด็กจริง

แล้วสองคนนั้นก็คืออยู่ในสิบเอ็ดคนที่ถูกพิพากษาโดยสาร

คือพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาต้องการจะพิสูจน์จากข้อกล่าวหาของจำเลยในคดี
เนี่ยครับก็เลยนำคดีขึ้นสู่ศาล
ปรากฏว่าก็ยังไม่ทันได้พิสูจน์ก็จำเลยเขารับสารภาพเสีย
ทนายฮานิฟคะทีนี้ขอเป็นความรู้หน่อยค่ะว่าวิธีการพิสูจน์
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเสียงของคนในชุมชนเอาอย่างนี้นะคะ
เราคนนอกเราฟังเราจะเห็นภาพใหญ่ว่าคือไปในทางเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้

แต่ทีนี้ในศาลพิสูจน์กันยังไงถึงเห็นความผิดของจำเลยทั้งสิบเอ็ดคะ
คือเรื่องนี้ผมต้อง ยกให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกันหลายฝ่าย
ตั้งแต่ชั้นของการสอบสอบผู้เสียหายนะครับ
สหวิชาชีพต่างแล้วก็พนักงานสอบสวน บุคคลที่สำคัญที่สุดก็คือ
ท่านอายการเป็นเจ้าของสำนวนที่ฟ้องคดี
เพราะนำพยานหลักฐานต่างเนี่ย เข้ามาสืบใน

ทำให้ศาลเห็นแล้วก็เชื่อว่าจำเลยทั้งสิบเอ็ดมีกระทำความผิด

ถ้าจะลงรายละเอียดเป็นการเฉพาะก็คือ
ในขณะที่สืบพยานเนี่ย ท่านอัยการและ ท่านทนายโจทก์ร่วมอีกท่านหนึ่งนะครับ
ก็พยายามเอาพยานทั้งพยานบุคคล พยาน วัตถุพยานต่าง

มันไม่มีวัตถุพยานที่จะ
แทรกนิดเดียวค่ะขออนุญาตบริหารเวลาเดี๋ยวขอไปโฆษณา

ทนายฮานิฟค่ะขออภัยนะคะเหลือเวลาค่อนข้างจำกัด
เชิญทนายต่อเลยค่ะว่าในศาลตกลงแล้วพิสูจน์ด้วยอะไรคะ
ครับ การพิสูจน์นะครับก็
ผมจะหยิบยกมาจากการจากคำพิพากษาของศาลแล้วกันนะเพื่อเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ
เท็จจริงจากปากพยานนะครับ เอาตัวเด็กคือผู้เสียหายเป็นหลักก่อนนะครับ
เด็กเนี่ยให้การในชั้นสอบสวนโดยมีสหวิชาชีพ
ให้การในชั้นศาลชี้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยครับ
อืม สอดคล้องต้องกันไม่มีพิรุธเลยครับ
ให้การ ถูกต้อง ถึงแม้ ทาง ทนายท่านทนายจำเลยจะถามอืม
ค้านไปในทิศทางใดเด็กก็สามารถจะให้การโดยแม่นยำนะครับ
และสามารถชี้ตัวผู้กระทำความผิดทั้ง สิบเอ็ด คนถูกต้อง
นี่คือส่วนสำคัญที่สุด
ส่วนต่อไปก็คือพยานแวดล้อม
มีพยานเด็กอยู่สองปากนะครับ
ซึ่งเป็นพยานของโจทย์ก็คือเด็กที่เห็น ภาพ

ขณะที่ ผู้เสียหายถูกกระทำนะครับ
แต่การให้การของพยานที่เห็น รูปและคลิปวิดีโอนี้
ให้การสารเชื่อว่าให้การไปด้วยความบริสุทธิ์ด้วย

ข้อเท็จจริงที่จริงนะครับเพราะว่าอายุอย่างน้อยคงไม่มีส่วน ได้เสียหรือ
ประเด็นถัดมาก็คือการระบุสถานที่กระทำความผิดซึ่งผู้เสียหายเนี่ย
แล้วก็มีพยานบุคคลอื่นมายืนยันถึงสถานที่ที่มีที่มีอยู่จริงนะครับ
ส่วนพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่ คุณหมอเนี่ยสำคัญมากนะครับ
คุณหมอด้านจิตเวทนะครับ
เพราะเด็กหลังจากที่แจ้งความแล้วก็ได้รับการดูแลจาก แพทย์
จิตเวทนะครับแล้วก็มายืนยัน

เมื่อเด็กอยู่ภายใต้การดูแลของหมอ
ระยะแรกเนี่ยเด็กมีอาการเครียดจริงนะครับ
แล้วก็ถึงขั้นคิดที่จะฆ่าตัวตายด้วยนะครับ
แล้วก็มีการรักษามาโดยตลอด
ทำให้อาการเหล่านั้นดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนพยานในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคุ้มครองมาให้การต่อสาร
ทำให้ศาลเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงเพราะเจ้าหน้าที่
อย่างเช่นหัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับ
ที่เด็กไปอาศัยอยู่ช่วงแรกเนี่ยเพื่อติดตามดูอาการ
เห็นเด็กจากกล้องวงจรปิดขณะที่มีการนอนหลับ
ปรากฏว่าเด็กเนี่ยฝันร้ายนะครับ
ภาวะแล้วก็เรียกให้พ่อซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยมาช่วยตลอดนะครับ
แล้วก็นำไปสู่การ บันทึกไว้ใน ในประวัติผู้ป่วย
เอามาเป็นพยานหลักฐานทำให้สารเชื่อว่า
เด็กคงไม่ปั้นแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ส่วนพยานอย่างอื่นที่นำไปนำไปสู่การวินิจฉัย
ที่ทำให้สารเชื่อโดยมั่นคงนะครับว่าเด็กเนี่ยให้การแบบนี้ก็
มีในส่วนของการตรวจร่องรอย
แพทย์ยืนยันนะครับว่าเด็กมีมีร่องรอยของการ ร่วมประเวณีนะครับ
ค่ะ ทนายฮานิฟคะขอสั้นๆนิดเดียวค่ะ ครับผม
ฉันขอย้ำกลับไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีพยานแวดล้อม
ที่ให้การว่าเห็นคลิปที่เด็กผู้เสียหายถูกถ่ายเอาไว้เนี่ย
คนที่ให้การเป็นพยานนั้นเป็นญาติของจำเลยเหรอคะ?
เป็นญาติของจำเลยด้วยแล้วก็เป็นญาติของผู้เสียหายด้วยครับ

ก็คือจำเลยในคดีนี้หนึ่งในจำเลยคดีนี้ก็คือ
ก็คือญาติของของพ่อพ่อเลี้ยงค่ะ
แล้วเด็กเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบที่ไปให้การยืนยันว่าเห็น
คลิปวิดีโอและภาพตอนที่น้องโดนกระทำเนี่ย
ก็คือเป็นญาติของฝ่ายจำเลยด้วย
และการให้การของผู้เสียหาย
ว่าขณะที่โดนกระทำมีบางครั้งจำเลย
หนึ่งในจำเลยที่เป็นญาติเนี่ยนะครับได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยครับ
ค่ะทนายฮานิฟคะขอสุดท้ายค่ะ
ณตอนนี้ทางฝั่งทางฝั่งจำเลยเนี่ยเขาอุทธรณ์แน่ไหมคะ
ก็จากการสัมภาษณ์ของท่านทนายฝ่ายจำเลย
ก็ต้องอุทธรณ์นะครับเพราะเขา มั่นใจยืนยันในความบริสุทธิ์
เมื่อคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับก็มี สิทธิ์ที่จะ ค่ะยังไม่จบ ใช่ค่ะ
ค่ะทนายฮานิฟคะเนื่องจากวันนี้เวลากระชับ

เพื่อเชื่อมกลับไปตอนที่เรามานั่งคุยกัน

ถ้ามีเพิ่มเติมดิฉันรบกวนอีกนะคะ

คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคำตัดสินของสารชั้นต้นเท่านั้นนะคะ

ต้องสู้กันจนจบนะคะใช้สิทธิ์กันจนจบ
ของทางฝั่งจำเลยแต่ว่าณตอนนี้ก็มีความ

อย่างน้อย สิบเอ็ด คนถูกตัดสิน

สักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่